พาลูกน้อยน้องปีใหม่ไปเที่ยวดิสนี่

น่ารักน่าชังมากเพราะว่าไปกับครอบครัวของบ้านอื่นด้วย
คุณเกรทมหาดำรงกุลนี่แหละค่ะ
ไปกันสามสี่คนนะคะแล้วก็น่าเอ็นดูสุดค่ะ
เลยไปถามบรรยากาศนะคะว่าเลี้ยงลูก
คนที่สนุกสุดก็แน่นอนค่ะค่ะ

ทริปนี้เป็นทริปแรกที่ไปจอยกับครอบครัวอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้มีโอกาสไปกับบ้านพี่เกรสมหาดำรงกุลก็
เขาก็ได้เหมือนไปเที่ยวกับเพื่อน

ไม่เขาเป็นเด็กดีเขาเป็นเด็กดีใช่ประกบค่ะ
เราก็เป็นทีมซัพพอร์ตแล้วก็เคยอยากให้เขาเล่นอะไร
ก็เล่นเต็มที่เขาแฮปปี้ค่ะ
อันนี้เลือดแม่ค่ะ ชอบเที่ยวชอบเที่ยว
อีกคลิปหนึ่งที่โอ้โหรุนแรงมากเป็นภาพที่คุณแอฟเนี่ยพาหลานรักนะคะน้องปีใหม่ไปไหว้คุณปู่ไพวงศ์ให้สินให้พรแล้วมีคนมาคอม
ด้วยที่บอกว่าเนี่ยครอบครัวนี้น่ารักอย่าทิ้งทอดทิ้งคุณแอฟเลย
นำมาแต่เรื่องชื่อเสียงให้บ้าน แล้วคุณปุ๋ยพงก็ไปคอมเมนต์ตอบว่าไม่เคยทิ้ง
มีพื้นที่ให้น้องปีใหม่ต้อนรับเสมอนะคะ ใช่นะคะคุณแอฟจะรู้สึกยังไง ก็หลานเขาอะ
แล้วก็ไปเล่าวินาทีที่พาหลานรักไปกราบคุณปู่ภัยวงศ์
ถึงบ้านเลยค่ะกราบถึงตักเลยค่ะเอาไปฟังเลยค่ะ เข้าไปสวัสดีปีใหม่ไทยคุณปู่คุณย่าแต่พอดีคุณย่าไม่อยู่ก็เลยเจอแต่คุณปู่ค่ะ
แอฟก็ทำแบบนี้มาโดยตลอดก็คือสวัสดีปีใหม่ไทยที่บ้านด้วย
แล้วก็ไปที่บ้านคุณปู่ก็คืออยากให้ลูกเขาซึมซับค่ะ
แล้วก็ให้รู้สึกชินว่ามันเป็นคือเทศกาลสงกรานเนี่ย
คือเทศกาลที่เราจะต้องไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ